ในวันนี้จะแข่งขันในช่วงหัวค่ำนะครับ

ตอนนี้อยู่อันดับสองของตารางเขาว่าเฉินชนะทางบรูไนมาได้
ทำให้ไทยนั้นโอกาสในวันนี้ถ้าแพ้ไม่เยอะถึงสิบลูกนะครับ

การซ้อมเมื่อวานทางมิเกโรดิโกเน้นย้ำเลยนะครับ
ว่าการขึ้นเกมการต่อบอลที่ส่วนใหญ่ไทยจะได้ครองบอล
ต้องมีความแน่นอนครับไม่เสียแล้วก็โดนสวนกลับง่าย
ที่สำคัญการหลุดเข้าไปนะครับในกรอบเส้น ห้า เมตรนะครับ
ของทางคู่แข่งเนี่ยจะต้องมีความแน่นอนมากกว่าเกมที่ผ่านมานะครับ
ที่มีการยิงชนเสาแล้วก็ มีการต่อบอลเข้าไปแล้วก็ยิงหลุดกรอบบ่อยครั้งนะครับ
ส่วนเรื่องราวของผู้รักษาประตูที่มีข่าวว่าคทาวุฒิ หาญคำพาไหลหลุดจากเกมแรกที่เราทราบกันแล้วนะครับ
ก็จะมีผู้สาประตูมือสองมาแทนที่ทางฝั่งของคณิตศรผู้พันธ์ที่ถูกดันขึ้นไปเป็นมือหนึ่งนะครับ
นั่นก็คือจิรวัตรสอนวิเชียนนะครับเพราะว่าจิรวัตรเนี่ยตอนซ้อมเนี่ยถ้าใครเคยเห็นนะครับ
เจ้าเนิร์ดก็จะเล่นตำแหน่งผู้สาประตูได้เหมือนกันนะครับ
ถึงแม้ว่าจะไม่ได้คล่องแคล่วเหมือนประตูอาชีพแต่ว่าเขาก็พอมีทักษะที่สำคัญ
ก็ถ้าจำเป็นจริงก็คงต้องใช้นะครับ
ก็ไม่กังวลครับเพราะว่าส่วนส่วนเวลาเล่นกันสนามในทีมแบบนี้
ผมก็เป็นประตูให้เพื่อนยิงเล่นกันสนุกสนาน
ผมก็ต้องไปเป็นประตูครับซึ่งไม่มีความกังวลครับ
ก็พรุ่งนี้เราก็มั่นใจที่เราจะเก็บสามแต้มชนะบรูไนได้
แต่เราก็จะไม่ประมาทเขาแต่เราก็มีโอกาสเราก็จะทำประตูได้เรื่อย
เราก็จะทำเราจะยิงหลายลูกเราก็จะทำ
แล้วก็เราจะเล่นในฟอร์มของเราในแบบของเราที่เราเตรียมมาครับ
วันนี้นะครับเริ่มในการถ่ายทอดเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบ นาทีนะครับ
โดยทีมที่ผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศนะครับ
ก็จะเจอกันในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมรอบชิงวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม

ติมอร์นะครับเสื้อสีแดงที่แพ้ไทยมาในเกมแรก
เพิ่งจะประเดิมเกมแรกในสนามไปเมื่อวานนะครับ
โทรเมนต์นี้ครึ่งแรกสูสีเลยครับ

ทำให้ติมอร์พลิกชนะนะครับแปดต่อ

ก็ต้องยิงให้โดนให้น้อยกว่าที่ตีมอร์โดนนะครับ
ซึ่งโอกาสของไทยก็ต้องดูว่าไทยจะเน้นรูปเกมแบบไหนนะครับ
จะเน้นครองเกมแล้วก็แก้ไขจุดต่าง

อินโดนีเซียแพ้ให้กับพม่าไป
กลุ่มนี้พม่ากับมาเลเซียเข้ารอบแน่นอนแล้วนะครับ
แล้วก็จะชิงแชมป์กลุ่มกันในเวลาบ่ายสองโมงวันนี้
ส่วนอินโดนีเซียจะพบกับลาวในเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบ นาทีครับ